ทีนี้ค่ะเราไปอีกหนึ่งจุดนะคะคุณแจ๊กกะรีนค่ะ
รายงานมาจากหน่วยเลือกตั้งศูนยวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงนะคะ
ติดตามจากคุณแจ๊กกะรีนได้เลยค่ะเชิญค่ะ
สำหรับบรรยากาศนะคะในการเลือกตั้งนะคะ
หน่วยเลือกตั้งที่ยี่สิบสามเขตดินแดงโรงเรียนวิชากรค่ะ
ตอนนี้นะคะก็ประชาชนทยอยยังทยอยนะคะเดินทางมาใช้สิทธิ์กันอยู่ค่ะ
ซึ่งจากการสอบถามคณะกรรมการหน่วยเลือกตั้งที่นี่นะคะ
ก็มีผู้มาใช้สิทธิ์ทั้งวันเนี่ยค่ะก็ปริมาณมากพอสมควรค่ะ
แต่ยังไม่สามารถระบุได้นะคะอย่างที่เห็นในกล่องที่อยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะ

ซึ่งนะคะจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็พบไม่พบความผิดปกติ
หรือการทุจริตทางด้านการเลือกตั้งแต่อย่างใดนะคะ
ส่วนการจราจรค่ะก็มีติดขัดบ้างนะคะแต่ก็ราบรื่นโดยดีค่ะ
โดยบรรยากาศตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็ถ้าใครอยู่เขตดินแดงนะคะ
ก็ยังมีประชาชนเดินทางมาใช้สิทธิ์กันอยู่บ้างนะคะ
โดยหีบทั้งหมดที่เห็นเนี่ยแหละค่ะประธานกรรมการการเลือกตั้งนะคะ
ก็ได้แจ้งให้ทราบว่าหลังจากที่ปิดหีบแล้วเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็ประธานกรรมการในหน่วย
เลือกตั้งที่ยี่สิบสามเขตดินแดงเนี่ยค่ะแห่งนี้ค่ะ
ก็จะนำไปส่งที่เขตดินแดงนะคะ
ก็ติดตามนะคะรายงานสดกับไทยรัฐทีวีของเราได้ค่ะ
ค่ะ ที่เห็นนะคะก็เป็นการขานนะคะ
ของประธานกรรมการเลือกตั้งนะคะที่เขตดินแดงแห่งนี้นั่นเองนะคะ
โดยในเขตดินแดงเนี่ยค่ะมีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสามเขตนะคะ
ค่ะซึ่งนะคะก็ เขตดินแดงเนี่ยเป็นเขตที่มีประชาชนนะชุมชนอยู่มากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
มีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสามเขตค่ะแล้วก็ตลอดทั้งวันก็มีคนมาใช้สิทธิ์กันมากนะคะ
เป็นประวัติการเลยล่ะค่ะและนี่ก็คือรายงานสดนะคะจากทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราค่ะ
แล้วก็เกาะติดได้ตลอดนะคะเพราะว่าหลังจากปิดคูหาแล้วนะคะก็
จะมีการนับคะแนนค่ะคุณผู้ชมจะได้ติดตามชมกันแบบสดกันเลยนะคะ
ก็พักไหนที่อยู่ในดวงใจคุณก็รอลุ้นกันอีกทีละกันนะคะ
โดยตอนนี้นะคะก็ยังรอลุ้นอยู่นะคะว่าจะมีใครเดินทางมาอีกหรือเปล่านะคะ
หน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบสาม เขตดินแดงโรงเรียนวิชากรแห่งนี้นั่นเองนะคะค่ะ
ซึ่งนะคะ จากการรายงานตลอดทั้งวันนะคะก็ทุกอย่างราบรื่นดีค่ะ
แจ๊กกะรีนรายงาน